หน้านี้ค่ะหลายท่านคงได้ทราบข่าวกันไปแล้วนะคะ
เรื่องราวของคุณเติ้ลตะวันแล้วก็ภรรยาสาวคุณกระแต
ที่มีอาการคลอดน้องก่อนกำหนด
รวมไปถึงอาการที่น่าเป็นห่วงอย่างคันเป็นพิษด้วยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทั้งคุณแม่คุณลูกปลอดภัยดีแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ต้องรอดูอาการกันต่อไปด้วยนั่นเองนะคะ

ทุกคนทราบข่าวที่น่าตกออกตกใจกันอยู่เหมือนกันว่า

เนื่องจากว่าคุณแม่มีอาการคันเป็นพิษค่ะ
อย่างที่ทราบข่าวกันมาก็แสดงความเป็นห่วงกันเยอะเลยนะคะ

คุณเติ้ลตะวันและภรรยาสาวคุณกระแตสวคล
พร้อมด้วยคุณดวงดาวจารุจิญญานะคะ

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตกใจมากค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลย
ถือว่านี่เป็นนาทีชีวิตจริงค่ะ

ณตอนนั้นอาจจะเกิดความสูญเสียได้
อาจจะต้องเลือกด้วยซ้ำว่าจะต้องเลือกใครนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
หลังจากนี้เองทางด้านคุณแม่ก็ต้องเช็ค
ในเรื่องของระดับความดันที่ยังสูงอีกพักใหญ่เลย

อามีนายาก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
แต่ว่าโดยรวมแล้วตอนนี้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีค่ะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบรู้สึกว่า
มันคนที่เรารักสองคนในชีวิตอะครับ มัน

แล้วคุณหมอก็คุณหมอก็บอกว่าจริงมันยังไงก็ต้องช่วยชีวิตคุณแม่ไว้ก่อน
พอผ่าท้องออกมาปุ๊บเนี่ยถามเขาเลยบอก
เติ้ลตอนนั้นรู้สึกยังไงที่เข้าไปในห้องคลอด
เขาบอกตอนนั้นไม่ได้สนใจลูกเลยสนใจเมียอย่างเดียว
เพราะมันคือนาทีชีวิตว่าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับแตมั่ง
แต่พอผ่าท้องออกมาแล้วได้ยินเสียงน้องมิยาร้องแว่
เขาบอกมันแบบแม่มันเหมือนกับน้องนะ
หันไปมองดูลูกแล้วก็แบบว่า สงสาร ตัวเขาเล็กมาก
แล้วเขาก็น่ารักน้องรักลูกมากลืมเมียไปเลยแล้วก็ไป
ไปกับลูกเลย
เห็นเขาโตตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เขาก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วเขาสู้จริงๆ
คุณหมอบอกโหแข็งแรงมากหายใจเองได้
หัวใจดีเมื่อวานทำเอ็กซาเรย์สมองไม่เป็นอะไรเลย

แล้วก็รู้สึกว่าพร้อมรับมือกับสถานการณ์
อะไรมันจะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดมันก็ต้องยอมรับได้
แต่ณเวลานี้ทุกอย่างมันดูดี
ไปหมดทุกอย่างแล้วก็มีความสุขมาก
ก็ขอให้น้องอามินายาพัฒนาการไปเรื่อยนะคะ
ส่งกำลังใจให้กับคุณเติ้ลแล้วก็ครอบครัวกันด้วย

ใช่แล้วค่ะนอกจากคนในครอบครัวแล้วก็ยังมีเพื่อนพ้องพี่น้อง

พร้อมกับโพสต์ข้อความให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย